หล่อ

กลับมาทำบัวรอยสามสีกันต่อค่ะ
ในช่วงเชฟกระทะหล่อ เชฟ บ้า

หลังจากที่เราทำแป้งเนี่ยนะ
ตั้งแต่ผสมสีกับผลไม้ผักผลไม้แล้วก็ร่อนแล้วก็ปั้นอะไรทุกอย่าง
แล้วก็ต้มเรียบร้อย ตอนนี้อะไรต่อคะเชฟ มาทำน้ำบัวลอย
น้ำบัว ต้องใส่อะไรยังไงคะเชฟ น้ำบัวลอยน้ำกะทินั่นเอง
ตอนนี้มีอะไรกะทิอยู่ใน อันนี้หางกะทิใช่ไหม ใช่ครับหัวหางครับเป็นกลางครับ
ใส่ลงไปแล้วอะไรต่อคะเชฟ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำ มะพร้าวเหรอ
ครับ ครับแล้วเราก็จะใส่เกลือครับ

นิดเดียวพอครับให้มันกลมกล่อม

ต้องให้เดือดแล้วก็ นิดเดียวครับ แล้วปิดเลยครับ นิดเดียว ปิดเลย

เออมันหอมมันหอมมะพร้าวไง

มีแล้วเลย อ๋อ

ครับ อะปิ่ม ก็หลังจากที่ใส่เนื้อเสร็จแล้วครับก็ปิดไฟ

หน้าตาดีนะไม่คิดว่ามันสี่สามสีมารวมกัน
โดยเฉพาะ สีนี้ ใช่ค่ะเชฟ ให้คะแนนความ สวยงามก่อนค่ะ เอาหอมพี่ กาว ครับก็
ให้ห้าเต็ม เนาะเพราะว่ามัน ครับ
ต่อให้ตักมายังไงมันก็ดูสวยอะนะคะ ไม่ขำอะ

อะความสวยงามห้าแล้วเพราะฉะนั้นเรามาชิมกันดีกว่า ชิมกัน
ดี อร่อยครับ

ขอสามสี สามสีเลยสามสี

ง อืมแน่ อืม เล่นใหญ่มาก

ก็ หวานกำลังดีเลยครับผมแล้วก็ ก็

เราไม่ได้ชิมเลยอะระหว่างทำอะพี่ก้าวเป็นคนชิม
ถ้างั้นเราชิมของเชฟก่อนนะ เออเออเชฟชิมของเชฟ สามสีถูกต้องตามระเบียบ

อร่อยไหมอืม ไม่หวานมากดีอะ
เมะ หอม หอมกะทิ

อยากต้องชิมของตัวเอง

เค้ก ให้คะแนนเลย อร่อยใช่ไหม

ทำง่ายจริงๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
กับเมนูบัวลอยสามสีที่มีสีสันสดใสแบบนี้
สองแม่บ้านของเราเลยคว้าคะแนนได้ไปเต็มสิบทั้งคู่
เมนูแบบไทยๆที่ทำได้ง่ายๆ ลองไปทำตามดูนะคะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเชฟมากๆนะวันหลังมาอีกนะจ๊ะ

ร่อยมาก อุ๊ย ช่วงหน้า

ทำไมผมเขาเท่อย่างนี้

วันนี้เราจะเป็นเด็กแนวเด็กแนวกันนะคะ

ทั้งเท่และแนวตามแบบสไตล์ของเขา
อันนี้เกาหลีอันนี้เกาหลี นั่นน่ะดีทำยังไงดี
อะอืมไม่รู้จะทำอะไรดี
แต่ต้องปลาใช่ ทีมงาน

ครับ อันนี้ครบแล้วครับ
โอเคเดี๋ยวตอนนี้นะคะ
เดี๋ยวปล่อยตัวเชฟไปดูแลกิจการที่ร้านข้าวหนมก่อนนะ
มาเจอกับผู้ชายในฝันของเราในวันนี้
พักสักครู่เดียวค่ะ ครับ

แม่บ้าเจอสัญญาณ